แรงเหมือนกันเชื่อว่าหลายคนเห็นแล้วนี่ไงคะ
พูดถึงเรื่องอะไรเนี่ยน่าจะพูดถึงเรื่องคดีหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
สรุปตำรวจแถลงว่าไงนะคะพี่อุ๋ย
ไม่ใช่การฆาตกรรม และไม่ใช่การฆาตกรรม
แต่ตำรวจก็บอกว่ามันคือจะบอกเป็นอุบัติเหตุ
มันก็ไม่ใช่แต่มันเป็นเหตุประมาทที่ทำให้ผู้เสียชีวิตมีผู้เสียชีวิต

อุบัติเหตุพ่อจุดจุดสิลองเป็นแม่จุดจุดสิแล้วก็ตัวข้างล่างสามตัวอักษร
คือตัวย่อของคำว่าคิดวิเคราะห์แยกแยะค่ะ
แต่เขาพิมพ์มาแค่ตัวย่อของตัวแรกเท่านั้นเอง
ตั้งแต่เกิดเรื่องคุณแตงโมมาตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์จนถึงเมื่อวานนี้
คุณเบิร์ตดูนิ่งดูนิ่งดูเงียบ
ส่วนอีกคนนึงค่ะคุณแต๊งพงศกรอดีตแฟนหนุ่มของคุณแตงโม
ก็ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะคะ
บอกว่าหลังจากฟังแถลงแล้วรู้สึกผิดหวัง
ส่วนประเด็นเรื่องที่คุณแซนกับคุณกระติกถ่ายภาพร่วมกันเนี่ย
คุณแต๊งบอกว่าส่วนตัว ผมมองว่า
ถ้าเพื่อนของคุณตายแล้วตัวของคุณเอง
ก็ตกอยู่ในที่นั่งที่เป็นผู้ประมาททำให้เพื่อนตาย
ไม่น่ายิ้มออกได้ร่าเริงขนาดนี้นะ

ไม่ว่าจะเป็นฆาตกรรมหรืออุบัติเหตุ
ผมอยากให้คนผิดถูกลงโทษตามกฎหมาย
หวังพอสมควรครับผมแต่ว่า

ขออีกสักนิดนึงค่อยให้ความเห็นดีกว่า
ผมมองแล้วก็รู้สึกหมั่นไส้เหมือนที่ประชาชนทั่วไปจะเห็นแหละ
เพราะว่าเราเป็นคนมีจิตสำนึก

ถ้าเรามีเพื่อนที่เสียชีวิตหรืออะไรอย่างนี้เรายังไม่พร้อมที่จะออกมายิ้มล่าเริง
ยิ่งเราเป็นหนึ่งในบุคคลที่แบบ

คือถ้าคุณประมาทแล้วคุณทำให้เขาเสียชีวิตจริง
คุณก็รับไปสิคุณก็ไม่อาจจะไม่ต้องติดคุกหรอก
แต่คุณต้องออกมายอมรับและขอโทษ
เพื่อนของคุณแตงโมอีกคนนึงก็บอกการแถลงเมื่อวานนี้เนี่ย
มันไม่ได้ตอบข้อสงสัยให้ประชาชนเลย
โดยส่วนตัวของเขาเองเขาบอกเขาคาใจทุกประเด็นเลย
ไม่ว่าจะเป็นบาดแผลที่ขาว่าเกิดจากใบพัดเรือจริงหรือเปล่า

คงไม่เชื่อว่าคุณแตงโมจะไปนั่งปัสสาวะแล้วตกจากท้ายเรือ
ก่อนหน้านี้ตัวเขาเองเนี่ยได้ทดลองนั่งเรือในความเร็วแปดน็อต
เขาบอกว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่แตงโมจะไปยืน
หรือไปนั่งปัสสาวะท้ายเรือแบบนั้น
อีกอย่างแตงโมจะเอาตัวเองไปอยู่ในสภาวะไม่ปลอดภัยแบบนั้นทำไม
ทั้งที่อีกแค่สามนาทีก็จะถึงท่าเรืออยู่แล้ว
ไม่เคลียร์เอาอย่างนี้ดีกว่า ทุกคนเห็นภาพแผลตรงนั้นน่ะทุกคนบอกว่าเฮ้ยมันมันดูไม่ใช่นะ
แล้วสิ่งที่เราได้ได้เห็นมาเรายังไม่เชื่อจากจาก presentation ที่ได้เห็น
เพราะจริงแล้วประชาชนทุกคนเนี่ย

เฝ้าแล้วก็หวังแล้วก็มองดูอยู่ในการกระทำต่างที่คุณทำอยู่
นอกจากความเคลื่อนไหวเมื่อวานนี้ที่เป็นการโพสต์รูปของคุณแซนแล้วนะคะ
วันนี้คุณแซนบอกว่าจะฟ้องนะคะจะฟ้องสองคนดังที่ออกสื่อบ่อย
เรื่องนี้เนี่ยทางทนายความคุณแซนนะคะนายพรศักดิ์วิพาทอาพานนท์ออกมาบอกว่า
คุณแซนตั้งใจจะฟ้องคนดังที่ออกสื่อบ่อยๆสองคนในข้อหาแจ้งความเท็จกับหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา
ซึ่งจะไม่ใช้วิธีการแจ้งความแต่จะยื่นฟ้องต่อสารเลย
จะได้เป็นการลดภาระของพนักงานสอบสวนด้วยตอนนี้อยู่ระหว่างการเก็บข้อมูล
แต่ก็ยังไม่ได้มีการกำหนดนะคะว่าจะไปยื่นต่อสารเมื่อไหร่
แต่คิดว่าคงไม่เกินกลางเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ

สองคนดังที่ออกสื่อบ่อยผมไม่รู้ใครนะ